คุณผู้ชมข่าวนี้ตูบสาบุตรหมาสุดเดือด
ไอ้ที่บนหัวคุณทัศนัยอะ
เนี่ยอะไรเนี่ย มันคือผีใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อหน้ามันเหรอ
หน้าหมา หน้าหมาเนี่ยหน้าหมาเนี่ยตรงเนี้ย ค่ะค่ะ ไม่ใช่ผมนะ
แต่ว่าอันนี้ดุมากเลยนะนี่ดูไว้นะคะคุณผู้ชมดูไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ยังดีนะคะ
ตูบสาบุตรเอาที่มาของนามสกุลสาบุตรก่อน นี่คือ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณบำเพ็ญสาบุตรแล้วเลี้ยงหมาตัวนี้เหมือนลูกเลย
รักเหมือนลูกให้ใช้นามสกุลก็เลยกลายเป็นตูบสาบุตรค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วคุณบำเพ็ญเนี่ยเธอไปมีสามีใหม่อยู่กินกันมาสักประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ
ออกไปทำงานไปทำธุระนอกบ้านให้สามีอยู่กับตูบสาบุตรปรากฏว่า กินเหล้า
กินเหล้าเมาแล้วไปดุไปด่ามัน หมาไม่ชอบเหรอคะ? หมาไม่ชอบเหล้า
ไม่ชอบกินเหล้า กลิ่นเหล้า ไม่ชอบกลิ่นเหล้า
ปรากฏว่ามันกระโดดงับหน้าปากเวอร์โอ้โหต้องใช้คำว่าสาหัสเลยนะคะ
ดุจริงนี่เห็นไหมนอนอยู่บนนี้ บนเก้าอี้เนี่ย
ใช้คำว่านอนพังภาพได้ไหมโอ้ยนี่ขออนุญาตย้อมสีนะคะ
เพราะว่าเลือดสาดเลยคุณผู้ชมบอกอาการของผู้ป่วยหน่อยนะคะ
อาการคนเจ็บก็คือแผลฉีกขาดบริเวณปาก
ใช้คำว่าปากเวอะเลยนะคะปากเวอะเลือดออกเยอะเลยนะคะ
แขนซ้ายมีรอยถูกหมากัดเนี่ยนอนอยู่แบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบประถมพยาบาลก่อนคือต้องห้ามเลือดก่อนอันดับแรก
เพราะเลือดมันออกเยอะมากเลยนะคะแผลเนี่ยค่อนข้างชะกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เสียเลือดไปเยอะจริงจริงทีนี้ถึงแม้ว่าจะเจ็บขนาดนี้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณวรนันจันเพ็ญนะคะหรือว่าชื่อคุณติ๊ก
อายุห้าสิบห้าปี ถึงแม้ว่าจะเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ถามได้
มันเกิดอะไรขึ้นคุณติ๊กบอกว่านอนอยู่เฉย
จู่หมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยมันก็มากัด

เฉยหมามากัด อยู่เฉยหมามากัด อืมแล้วหมาพันธุ์อะไร
หมาผัดหมาวัดน่ะ หมาวัด

นะ แก่แล้วจน เพื่อนมันตายไปหมดแล้ว
คุณติ๊กบอกว่านอนอยู่เฉยจู่เจ้าตูบสาบุตรมากาดจริงหรือเปล่า

ลองมาฟังดูใช่ก๊อฟลองมาฟังดูนะว่าภรรยาของคุณติ๊กบอกยังไง
ภรรยาของคุณติ๊กชื่อว่าคุณบำเพ็ญสาบุตรนามสกุลคุ้นใช่ไหม

บอกว่าคบกับนายวรนันเนี่ยก็คือเป็นผัวเมียกันเนี่ยนะคะมาสักประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว
บ้านเขาอยู่ใกล้กันตรงนี้ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะเป็นบ้าน
ปลูกติดกันสามหลังนะคะอยู่ในท้องที่ของแขวงบางมดทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
ทีนี้เล่าต่อป้าบำเพ็ญบอกว่าหมาที่กัดสามีตัวเอง
ชื่อว่าตูบนามสกุลสาบุตรอายุสิบสองปีเป็นหมาพันทาง
เลี้ยงมากับมือรักเหมือนกับลูกอย่าเลยค่ะรักมากกว่าลูก
อีกลูกชายบอกแบบนี้นะคะ เออนะคะแล้วป้าบำเพ็ญบอกว่าเวลาตัวเองเนี่ยไปต่างจังหวัด นามสกุลเลย
ไปทำงานก็จะให้สามีนี่แหละดูแลเจ้าตูบให้
แต่ปรากฏว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนี่ไงไม่น่าจะใช่นอนเฉยๆนอนเฉยๆแล้วมั้งคุณติ๊กนะฮะ
วันที่เกิดเหตุสามีเนี่ยกินเหล้ามาแล้วเมาด้วย
แล้วป้าบำเพ็ญแกก็เลยบอกว่างั้นคุณกลับไปนอนที่ห้องของคุณ
ที่อยู่ติดกันเลยกลับไปนอนที่ห้องเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกไปซื้อของ
เข้าใจว่าสามีเมามากแล้วไปด่าเจ้าตูบ
ตูบเขาก็เลยโมโหก็เลยกระโดดงับแบบนี้
ค่ะ เขาเมาเขาเมาแล้วก็บอกว่าให้ออกจากห้องเถอะติ๊กออกจากห้องไปอยู่ห้อง
จอนนี่จะไปธุระก่อนจะไปเออจะไปซื้อของจะกลับบ้านนอกพ่อนอนติดเตียง
แล้วหมาตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อตูบ ตูบ นามสกุลสาบุตร
ตูบ ตูบมีนามสกุลด้วย นามสกุลสาบุตรด้วย อายุสิบสองปี อืม เออ นามสกุลด้วย สาบุตรเออ
แล้วเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกเลย เลี้ยงเหมือนลูกเลยอะ
ดูแลประคบประงมอย่างดี ประคบประงมอย่างดีเลย
แล้วเขามากัดมากัดสามีเราใช่ไหมสามีใช่ไหม
ใช่อยู่ด้วยกันมาประมาณสองสามปีแล้วกะติ๊กอะ อ๋อ
อยู่ด้วยกันมาก็คือพี่คนนี้คือติ๊ก
อ่า ตอนนี้ไปต่างจังหวัดเขาก็ดูดูแลให้ แล้วเขาไม่เมาอย่างนี้ วันนี้เขาเมา โอ้ โอ้ อ๋อวันนี้ติ๊กเมา
แล้วติ๊กก็เลยไปด่าตูบ อ๋อ ดูไปด่าเขา
ไม่ด่าเขาแล้ว อ๋อไปด่าเขาแล้ว ไปด่าเขาแล้ว
พี่แล้วพี่จอนนี่นี่จะจะยังไงกับหมาต่อไปครับ

ต่อ โอ้
ป้าร้องไห้ ไม่แน่ใจว่าร้องไห้

น่าจะคูณสองอะสามีด้วยแล้วหมาด้วยแหละ

รู้ไหมคะว่าป้าบำเพ็ญแกบอกว่าไงก็ต้องเลี้ยงต่อ
ก็ต้องเลี้ยงไง ไม่ต้องหาบ้านใหม่ให้มันคือบางคน
คิดว่าพอมันมาทำกับสามีแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องไปหาบ้านใหม่ปล่อยวัดไหมหรือยังไง
ไม่เลยใช่ไหม ไม่ค่ะป้าบำเพ็ญบอกว่าเลี้ยงต่อ
ส่วนคนที่ยืนยันว่าป้าบำเพ็ญแกรักเจ้าตูบสาบุตร
ยิ่งกว่าลูกก็คือลูกชายตัวเองออกมายืนยัน
ลูกชายของป้าบำเพ็ญชื่อว่าคุณบุญทรงสาบุตร
บอกว่าแม่รักเจ้าตูบมากก็ไก่ล้านตัวเลี้ยงมาหลายปีแล้ว
แต่เจ้าตูบมันไม่เคยกัดใครนะคาดว่าในติ๊กเนี่ยเมานั่นแหละ
พอเมาเสร็จปุ๊บแล้วไปเผลอเล่นอะไรกับมัน
แล้วที่สำคัญไปด่ามันด้วยไงมันก็เลยกระโดดงับเอาแบบนี้นะคะ
คุณบุญทรงบอกว่าต่อไปนี้ก็จะหาตะกร่อมาครอบปากมันไว้นะคะ
แล้วคิดว่าแม่ก็คงเลี้ยงต่อซึ่งถูกแล้วค่ะ
เข้าใจถูกแล้วแม่เลี้ยงต่อนะคะเพราะแม่รักมันมากเลย